อยู่ที่ปากใต้ครับที่พัทธลุงมีความคืบหน้าคดีนี้ฮะที่อดีตสจเนี่ย
อ้างว่าจะไปช่วยแม่คนนึงเนี่ยถูกลูกคุ้มคลั่งไล่ทำร้ายแล้วปรากฏว่าสู้ไม่ได้
เอาไปปืนปืนไปยิงเขาตายเลยนี่แหละครับ
ดูสิ คือเมียของอดีตสจบอกผัวเขาไม่ได้ยิง
แล้วมันยังไงอะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่หกครับตะบนป่าพยอม
อำเภอป่าพยอมที่พัทธลุงครับเมื่อยี่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านไปพบศพนายสาธิตสายหนุนนะฮะสายหนุนหรือว่าบอย
นอนเสียชีวิตอยู่ในพงหญ้าตรงนั้นแหละครับ
ก็เลยแจ้งตำรวจสพปพยอมให้มาตรวจสอบหน่อย
สภาพศพนะครับมีแผลถูกยิงที่หน้าอกหนึ่งนัดกระสุนฝังในนี่ฮะ
ตรงนี้ครับที่พบศพ ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายชาญชัยสุวรรณภักดีหรือว่าต้อย
ต้อยนี่เป็นอดีตสจนะครับในต้อยเป็นอดีตสจและเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านด้วย
นี่ฮะนี่ฮะรูปของนะครับผู้ก่อเหตุในต้อย
พยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุในต้อยเนี่ยนั่งขายใบกระท่อมอยู่ริมทางนะ
เห็นในบอลเนี่ยไล่ทำร้ายแม่มาวิ่งผ่านหน้าร้านไป
ต้อยหวังดีจะเข้าไปช่วยแต่ปรากฏพอเข้าไปไปมีปากเสียงแล้วต่อยกับนายบอย
แต่บอยหนุ่มกว่าไงแข็งแรงกว่าในต้อยสู้ไม่ได้คว้าปืนครับที่วางอยู่ที่ร้าน
ยิงใส่ในบอยหนึ่งนัดเปรี้ยงเขาให้กระสุนเจาะหน้าอกด้านซ้าย
บอยก็ฝืนนะตอนนั้นวิ่งกลับบ้าน วิ่งกลับบ้านห่างจากจุดเกิดเหตุสักร้อย
ไม่ได้ไปเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นแหละฮะที่หลังบ้าน ส่วนในต้อยก็หลบหนีไป
ทีมข่าวลงพื้นที่ที่เกิดเหตุครับอยู่หน้าร้านขายใบกระท่อมของนางปรานี
เกื้อแก้วอายุสี่สิบเก้าปี เป็นเมียหรือเป็นภรรยาของอดีตสจต้อยนี่แหละ
ไปเจอคราบเลือดครับเป็นทางยาวไปจนถึงพบศพของนายบอยเนี่ย
ปรานีอ้างบอกว่าสามีไม่ได้ยิงนะ ผัวฉันไม่ได้ยิง
ก่อนเกิดเหตุมันเป็นอย่างนี้ เธอบอกว่าเธอกับสามีเนี่ยนะ
เอาย่ามาให้วัวกินแล้วแม่ของในบอยเนี่ยวิ่งมาขอความช่วยเหลือ
บอกโทรแจ้งตำรวจหน่อยลูกคลั่งลูกคลั่งนี่ฮะเธอเล่าแบบนี้นะ
เธออ้างแบบนี้นะจากนั้นแม่ของผู้ตายก็วิ่งไปหลบ
ผู้ตายก็มาหาเรื่องสามีแล้วมีการโต้เถียงกันเพราะคิดว่าสามีเนี่ย
ไปแจ้งตำรวจนะฮะให้มาจับเขากลับ มาจับจับเขาไปอะนะครับ
แล้วไล่กลับบ้าน ไม่นานฮะไม่นาน ก็มีผู้ชายสองคนสวมหมวกกันน็อก
ขี่รถจักรยานยนต์มาที่บ้านของผู้ตายแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นครับ
ก็ปารถที่สวนทางมาก็ก็วิ่ง คลั่งมากเลย ต้องหนี คลั่งมากเลย

คือคือคือแบบพานไปทั่วน่ะ

นั่นคือบอยนะผู้เสียชีวิตนะ
สิบหกนาฬิกาหกนาที

ซึ่งอยู่ใกล้กันคุณผู้ชมเดินไปแล้ว ค่ะ
จากนั้นอีกสองนาทีสิบหกนาฬิกาแปดนาที
บอยวิ่งกลับไปที่บ้านครับบ้านของตัวเองนะ

จากนั้นก็มีผู้ชายผมขาว

มีผู้ชายผมขาวเขาบอกว่าคล้าย
ขีดเส้นใต้สามเส้นคล้ายนะนั่น

ผมขาวคล้ายอดีตสจต้อย
เดินตามไป อ่า เออเดินตามไปที่บ้าน

หลังเกิดเหตุแม่ของผู้ตายก็รีบกลับไปที่บ้าน
เพราะว่าได้ยินเสียงปืนมั่นใจว่าลูกชายถูกยิงแล้วล่ะ
ขณะที่ศพของบอยนะครับตอนนี้ครอบครัวนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดเกาะขันธาวาส

ที่ผ่านมาก็ไม่เคยทำร้ายใครด้วย
แต่ยอมรับว่าบอยไปดื่มเหล้าจนเมา แล้วอาจจะเดินไปเคลียร์กับอดีตสจต้อยเอาไป เดินไปเคลียร์คืออะไรถ้างั้น พี่บอกว่าทั้งคู่เคยมีปัญหากันมา อืม
เรื่องที่อดีตสจต้อยไปต่อว่าแม่ของเธอจนกระทั่งเกิดเหตุขึ้นนี่แหละครับ

ก็ไปมือเปล่าอะเออเสื้อก็ไม่มี
ถ้าเกิดตีหัวสักแปลกนึงญาติพี่น้องจะไม่ถือโทษเลย
แต่อันนี้มันเกินกว่าเหตุใช่ป่ะเออ
แล้วแกก็เคยเป็นผู้นำมาก่อนด้วย
แกมีอายุเขามีการศึกษา
น้องพี่จบแค่ปห้านี้ นั่นแหละ
เดี๋ยวคนเรามันต้องใช้สติอันเยอะกว่านี้ไง
พี่ไม่ได้เข้าข้างน้องนะ
ต่อมานะครับญาติแล้วก็ทนายความ
ได้พาสจต้อยนะมาเข้าพบตำรวจสพป่าพยอมนะครับ

เลี่ยงการประทะมาตลอดแต่วันเกิดเหตุ

ทางสจต้อยมาบอกแบบนี้
พนักงานสอบสวนนำตัวอดีตสจต้อย
ไปสอบปากคำเพิ่มแล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น